สัญญาต้องเป็นสัญญา
รายการเพลงมาอีกหนึ่งไป

ย่าว่ารำก็ต้องรำค่ะ
นี่เลยนะคะพ่อเปิ้ลแม่จูน

ถ้าลูกชายเนี่ยคว้าแชมป์เจสกีโลก
จะไปลำแก้บน ก่อนอันนี้นี่ไง ปากแดง
พระพรมท้าพระพรมขออภัยคุณผู้ชมนะคะต้องบอก

ค่ะซึ่งน้องออก้าเนี่ยไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผิดหวังค่ะ

นี่แม่จูนนะคะรับบทแต่งเลยนี่ค่ะ

เอาพูดตรงยายจูนไม่เคยแต่งแบบนี้
จูนเออไม่แต่นางบอกว่าคือแบบขอไว้แล้วไง

พร้อมนำนางรำอีกแปดคนค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูสีปากของพี่เปิ้ลสิคะ
ดิฉันว่าแดงแจ่มกว่าแม่จูนเนี่ยนะคะ รับบทโอ้โหแล้วโอ้โหความตั้งใจอูน่า คือนาง
จริงจัง ชื่นชมนะคะสุดยอดความเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ
บอกเลยนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่พ่อเปิ้ลมาแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็ม
ครบสูตรแบบนี้นะคะแบบว่ารำแบบแก้บนถวายสารเท้ามหาพรมแบบนี้ค่ะ
ส่วนลูกไปไหนล่ะลูกนั่งเชียร์อยู่เออรอบหน้าถ้าบนอะไรไว้อีกนะคะ
เตรียมเลยสี่อเตรียมมาลำแล้วค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็น นี่นี่เดี๋ยวนะลูก ชุดชมพูนะเห็นไหม
เกรทจอยไหมลูกเมื่อสักครู่นั่งรอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่ก็แล้วกัน
นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะยินดีด้วยนะคะ